ข่าวที่เป็นข่าวดราม่ามาสักพักใหญ่แล้ว
กรณีวิวาทะที่เกิดขึ้น

คุณอาร์มชุติมาก็มีการประกาศยกเลิกสัญญาถ้า
ทั้งที่เหลือสัญญาอีกประมาณสองปีเจ็ดเดือน
ทีนี้คำถามว่าสัญญามันสิ้นสุดลงหรือยัง

แต่สิ่งที่เป็นประเด็นตามมาก็คือ

ที่คุณอาร์มชุติมาเป็นคนแต่งเมื่อสักครู่ที่เราเปิดรายการ

แต่ว่าเอาล่ะเรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นประเด็นดราม่านะคะ

เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยดูแลเรื่องนี้
วันนี้คุณอัจฉริยะบอกว่ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์
ยืนยันเลยนะคะว่าสัญญาที่คุณอาร์มชุติมา
ยกเลิกกับทางค่ายค่ายเพลงเนี่ย

ถามว่ายกเลิกได้ไหมยกเลิกได้
ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีผลแต่ก็สามารถยกเลิกได้
เลาะที่คุณอาร์มแต่งเนี่ยยังเป็นลิขสิทธิ์ของคุณอาร์มหนึ่งล่ะสองถ้าเกิดว่าลำไยเอาเพลงนี้ไปร้องเนี่ย

เหมือนที่คุณประจักรชัยทำกับคุณอาร์มชุติมา
สาม ถ้าเกิดว่าตำรวจไปจับคุณอาม
ถ้าเกิดว่าร้องเพลงนี้อีกนะคุณอัจฉริยะบอกว่า
เดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีตามมาตรา
ร้อยห้าสิบเจ็ด ของประมวลกฎหมายอาญาคือ

สี่สัญญาของคุณอาร์มชุติมากับค่าย
ถือว่าเป็นโมคิยะไปแล้ว
ประเด็นที่ห้าจะมีการตรวจสอบภาษีย้อนหลังด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
คุณอัจฉริยะก็จะเดินทางไปที่กรมสัมภากรนะคะ
ยื่นหนังสือกับอธิบดีเองเลยนะ
บอกว่าให้ตรวจสอบภาษีย้อนหลัง
นายห้างประจักรชัยหน่อยซิว่า
เอ๊ะก่อนหน้านี้คุณทำค่ายเพลงเนี่ย

วันนี้คุณอัจฉริยะมีการเปลี่ยนสรรพนามแล้วนะ
ก่อนหน้านี้เรียกว่านายห้างใช่ไหม
ล่าสุดเปลี่ยนแล้วนะคะจากนายห้างเป็นนายทุน
คุณอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ศิลปินต่างต้องดูกรณีคุณอาร์มชุติมาเป็นตัวอย่าง
คุณอัจฉริยะบอกว่าต้องถือว่างานนี้เนี่ย
ต้องเป็นอาร์มชุติมาโมเดลนะคะ
จากกรณีนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับศิลปินอีกหลายคน
ที่ถูกนายทุนเอารัฐเอาเปรียบ
จะมีทีมกฎหมายของชมรมเนี่ย
ก็จะมีการใช้มาตรการทางกฎหมายดำเนินคดี

ก็คือในห้างที่เรากล่าวถึงเมื่อสักครู่นะ

เนื่องจากว่าผิดสัญญาไม่จ่ายค่าตอบแทน
สัดส่วนที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้คือ
และจะขอให้มีการตรวจสอบภาษีย้อนหลังกับนายประจักรชัยด้วย
คุณอัจฉริยะบอกด้วยนะคะว่าวันนี้มีการนำหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่า

ไม่ต้องบอกนะว่าใครภาพขึ้นมาฟ้องแบบนี้ชัดเจนนะคะ

มีการตอบโต้ออกมาทางจาก

คุณอัจฉริยะบอกว่ามีหลักฐานสำคัญที่จะยืนยันว่า
นายทุนคนหนึ่งมีพฤติกรรมเอาเปรียบคดโกง
คือเอกสารคำพิพากษาของศาลจังหวัดขอนแก่นก่อนหน้านี้
กรณีที่มีโจทย์ไปยื่นฟ้องนายทุนคนดังกล่าว
เมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
หลังผิดสัญญาว่าจ้างทำภาพยนตร์เรื่อง

โดยทำสัญญาตกลงค่าจ้าง ห้า ล้านบาท
แต่ล่วงเลยจนทำสัญญาเสร็จ
ยังจ่ายค่าจ้างไม่ครบค่ะ
คือยังค้างจ่ายอีกแปดแสนบาท
โจทย์ไปทวงถามกลับเพิกเฉย

ที่สุดแล้วโจทย์ชนะคดีนะคะ

เดี๋ยวจะรับมอบอำนาจจากโจทย์
และมีการติดตามอายัดทรัพย์จำเลย
ก็คือนายทุนคนที่เรากล่าวถึงเมื่อสักครู่นะคะ
เพื่อให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลค่ะ

รับมอบอำนาจ นะครับ

ก็จะติดตามยึดอายัดทรัพย์นายทุนคนนี้

สัญญาทาสนะครับ

ญาธาตุ ถ้ามีการแสวงหาผลประโยชน์ จากตัวเด็ก
เงินเจ็ดสิบสามสิบ กลายเป็นว่า เด็กเหลือยี่สิบ ผู้ใหญ่เอาไปห้าสิบไอ้ผู้ใหญ่เอาไปแปดสิบ

ระบบนายทุนนิยม หากินกับเด็กแสวงหาผลประโยชน์กับเด็ก
จึงเป็นสิ่งที่ ไม่ควรที่จะ ปล่อยให้น้องอาร์มนะครับ อยู่ภายใต้ การแสวงหาผลประโยชน์ของนายทุน
วันนี้คุณอัจฉริยะตอบกลับแรงเหมือนกันนะคะ
จากนายห้างสู่นายทุนหน้าเลือดนะคะ
นี่คือสัญญาจ้างที่มีการฉีกไปแล้วก่อนหน้านี้
แต่เอาล่ะในแง่กฎหมายเดี๋ยวว่ากันไปเนี่ยนะคะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าหลังจากนี้จะเดินหน้า
ทวงคืนความเป็นธรรมให้กับคุณอาร์มชุติมา
แล้วจะร่วมมือกับคุณสงกรานอัจฉริยทรัพย์
ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายให้กับคุณอาร์มชุติมาและครอบครัวนะคะ
คือหลังจากนี้ก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น

จะไม่มีการพูดคุยจะไม่มีการไกล่เกลี่ย
จะไม่มีการปรณีประนอมอย่างแน่นอนนะคะ
วันนี้ที่ไลฟ์สดเนี่ยมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะ
นอกจากจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณอาร์มชุติมาแล้วเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่คุณอัจฉริยะพูดถึงก็คือ
ที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับคุณประจักรชัย
หรือนายห้างประจักรชัยหรือนายทุนประจักรชัยเนี่ยนะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าไปตรวจสอบหน่อยซิ
ทนายความไปตรวจสอบหน่อยซิว่า
เป็นดรจริงหรือเปล่าคุณเป็นทนายความจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าไปดูภาพในโปรไฟล์
ภาพในเฟซบุ๊คของทนายความคนนี้คุณผู้ชม
ปรากฏว่าคือชุดคุยเนี่ยเขาจะมีแถบใช่ไหมคะ
ว่าจบคณะอะไรมาปรากฏว่าทนายความคนนี้
จบคณะรัฐศาสตร์มาคำถามตัวโตเลยว่า
คุณสามารถเป็นทนายความได้ด้วยหรือ
คนจบรัฐศาสตร์มาปกติคนที่จะเป็นทนายความค่ะ
ต้องจบนิติศาสตร์ถูกไหมคะแล้วคำถามคือ
คุณเป็นดรจริงหรือเปล่าดรจริงหรือดรปลอมนะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวเราตามให้ต่อนะคะต้องบอกว่าเป็นประเด็นดราม่า
แล้วก็เป็นบทเรียนที่สำคัญเลย
ให้กับศิลปินต่างโดยเฉพาะใครที่ไปเซ็นสัญญา
ถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาธาตุคุณอัจฉริยะบอกชัดเจนเลยนะคะ
ว่าในแง่กฎหมายสามารถบอกเลิกสัญญาได้
แล้วก็เนี่ยแหละข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่คุณอัจฉริยะบอกวันนี้เนี่ย
ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ